ที่ต้องบอกว่าปัญหาเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หลายคนเจอหลายคนทนไม่ไหวก็ต้องหนีปัญหานี้
กับเรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้านคุณผู้ชม
เจ้าของบ้านคนหนึ่งทนไม่ไหวประกาศขายบ้าน
เพราะถูกคนไปจอดขวางหน้าบ้านเป็นประจำ
แต่ล่าสุดคนที่เขาจอดขวางเนี่ยโดนดำเนินคดีนะฮะนะครับ
คือเจ้าของบ้านเขาไปแจ้งความ คนจอดขวางถูก ค่ะ
เรื่องของคดีข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญและจอดกีดขวาง
พร้อมรับปากจะไม่ทำแบบนี้อีกนี่เจ้าของบ้าน
อยู่ในหมู่บ้านพบศุกร์อำเภอปากเกร็จจังหวัดนนทบุรี
นายมานิดโสภาเลิศอายุสามสิบสามปีซึ่งเป็นผู้ที่เดือดร้อน
บอกว่าสาเหตุหลักที่ประกาศขายบ้านเพราะอะไร
นี่ขายเช่า สามจุดห้า ล้านต่างนานาเช่าราคาเท่าไหร่ก็เขียนป้ายเอาไว้บอกนะฮะ
เขาบอกว่าสาเหตุเพราะว่าเกิดจากนางกิ่งแก้วพรงูเหลือม
อายุหกสิบปีเพื่อนบ้านนำรถยนต์ไปจอดขวางหน้าบ้าน
เป็นประจำทำให้เขาไม่สะดวกในการนำรถเข้าออกบ้านของตนเอง
ซึ่งบ้านของตัวเขาเนี่ยและบ้านนางกิ่งแก้วเนี่ยประตูตรงกัน
บ้านฝั่งตรงข้ามกัน อ่าตรงกันเป๊ะเลยหากอีกฝ่ายนำรถไปจอดหน้าบ้าน อืมคือประตูตรงกันเลยหันหน้า ชนกัน
เขาจะเลี้ยวเข้าออกบ้านไม่ได้เลย ช่วงแรกแก้ปัญหาด้วยการอะไร มันตีวงไม่ได้นะคะ
เรียกให้มาขยับรถก็ใช้เวลาเรียกไม่นานก็จะมา
ช่วงหลังเริ่มนานขึ้นเริ่มไม่ขยับเริ่มไม่ออกมา
เพราะอีกฝ่ายอ้างว่าก็กินข้าวอยู่รอก่อนดิ

อีกครั้งหนึ่งไปเรียกอาบน้ำอยู่รอก่อนนะฮะ
สักพักทำธุระอยู่รอก่อนไอ้คนรอก็รอไปสิออกจากบ้านไม่ได้
ปัญหานี้เคยคุยกันแล้วนะไม่ใช่ไม่เคยคุยเพื่อนบ้านเคยคุยกันหลายครั้ง
แต่ไม่เป็นผลสุดท้ายขายบ้านดีกว่าอยู่ไปก็อึดอัด
ต่างคนต่างไปแล้วกันแบบนี้นะฮะ
ทีนี้ทางด้านของนางพันนีวิทยาปภากรอายุห้าสิบแปดปี
เขาอยู่บ้านหลังติดกันกับนายมานิดข้างกัน
คนนี้เขาบอกว่าเขารู้ถึงความเด็บร้อนของคนนี้
ซื้อบ้านนี้อยู่มาสามสิบปีแล้วไม่เคยมีปัญหา
จนกระทั่งบ้านของนางกิ่งแก้วซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับนายมณิษฐ
นำรถไปจอดหน้าบ้านทำให้รถของเธอเข้าออกลำบากเช่นเดียวกัน
และแม้จะนำเรื่องนี้ไปแจ้งทางกรรมการหมู่บ้านให้ช่วยแก้ไข
แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เธอก็ยังบอกด้วยว่าก็บ้านเธอมีรถสามคัน
ก็ไม่เคยนำรถไปจอดหน้าบ้านคนอื่นเธอก็จอดในบ้านแล้วก็หน้าบ้านตัวเอง
เพราะนึกถึงเพื่อนบ้านว่ากลัวคนอื่นจะเข้าออกลำบาก
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกันกับนายภูลพรงูเหลือม
ในภูลเนี่ยเป็นสามีของคู่กรณี นะฮะยอมรับว่ารถของลูกสาวอาจจะไปจอดขวางบ้านคนอื่นจริง
แต่ไม่ได้เป็นการจอดค้างคืนจอดครั้งหนึ่งก็สองชั่วโมงบ้างสามชั่วโมงบ้างเท่านั้น
และไม่ได้มาหาบ่อยนานลูกสาวจะมาหาทีเดือนละครั้งสองครั้ง
แต่ต้องนำรถไปจอดหน้าบ้านเพราะว่าข้างในไม่สามารถจอดได้
คำถามคือทำไมไม่จอดในบ้านทำไมในบ้านจอดไม่ได้
เขาบอกว่ามันมีสิ่งของอยู่เยอะ มันมีของเยอะ กระถางต้นมงต้นไม้อะไรต่างก็เก็บสิคะ คุณ
รถก็จอดในบ้านไม่ได้ก็เลยนำรถเนี่ยไปจอดหน้าบ้าน
แต่บอกว่าหลังเกิดเรื่องก็จะไม่นำรถไปจอดหน้าบ้านให้เกิดปัญหาอีกนะครับ

ฉันแนะนำให้ บ้านตรงข้ามนะคะ อืม
เช่าบ้านฝั่งที่เขาประกาศขาย

ของที่คุณเอาไปวางลกที่ลานจอดรถ